เอาข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ช่วงแรกก็ไปดูกันก่อนเรื่องของการต้มตุ๋น
คุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีนี่แหละค่ะตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
กำลังแกะรอยแก๊งต้มตุ๋นนะคะที่หลอกลวงหญิงชราบอกว่า
ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจากนั้นเนี่ย
ก็จะพาคุณยายไปเบิกเงินของตัวเองห้าแสนบาทที่ธนาคาร
แต่โชคดีมากผู้จัดการของธนาคารแห่งนี้เนี่ย
เขารู้จักกับเหยื่อดีก็เลยระงับการเบิกจ่ายเอาไว้ได้ทันนะคะ
ทางตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีก็ไปสอบถามข้อมูลจากผู้เสียหาย
ก็คือนางสาวโสภาวันแซ่ลิ้มคุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ
ยังอยู่ในอาการตกใจอยู่เลยค่ะแล้วก็รออยู่ภายในธนาคารธนชาติ
สาขาถนนอุดรดุษฎีที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี
ยายโสภาวันเนี่ยเล่าว่าเธอมีอาชีพขายกุยช่าย
แล้วก็ข้าวโพดต้มตามสถานที่ราชการค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเธอเพิ่งปั่นจักรยานมาถึงหน้าสำนักงานองค์การโทรศัพท์
และมีผู้ชายคนหนึ่งเรียกเธอบอกว่าให้รอก่อน
มีผู้หญิงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเงินรางวัลเนี่ยหกล้านบาท
เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้า
อีกทั้งยังมีการนำใบตรวจลอตเตอรี่มาให้ตรวจดูด้วย
เธอเองก็เห็นค่ะว่าใบนี้มันถูกรางวัลจริง
จากนั้นผู้หญิงที่อ้างตัวบอกว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่เนี่ยร้องไห้
บอกว่าเธอไม่มีบัตรประชาชนก็เลยไม่ สามารถจะขึ้นเงินรางวัลได้ ค่ะ
อยากเดินทางกลับบ้านที่กรุงเทพ
ก็เลยยอมนำลอตเตอรี่มาขายขาดทุนให้คุณยายในราคา หนึ่งแสนบาท
ส่วนตัวของผู้ชายอีกคนนึงก็อ้างบอกว่าไม่มีเงินสด
แต่มีสร้อยคอทองคำจะนำไปจำนำ
เพื่อนำเงินมาหุ้นกับยายเพื่อซื้อลอตเตอรี่ใบนี้แหละ
แล้วจากนั้นก็แบ่งเงินรางวัลกันโอเคไหมนะคะ
จากนั้นแก๊งต้มตุ๋นนี่เขาทำกันเป็นขบวนการ
ก็เลยพายายขึ้นรถเก๋งกลับมาที่บ้าน
สมุดบัญชีธนาคารเพื่อจะไปเบิกเงิน
แต่พอมาถึงธนาคารธนชาติ

บอกให้คุณยายซึ่งแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่เนี่ย
พายายเดินไปที่ธนาคาร
อีกทั้งยังข้ามถนนไปยืนรออีกฝั่งหนึ่งด้วย
ยายโสภาวันสรุปแล้วเข้าไปในธนาคาร

จากนั้นยายก็โทรศัพท์คุยกับผู้จัดการธนาคาร

ทางผู้จัดการก็เลยสั่งห้ามเลยบอกไม่ต้องเบิกเงินค่ะคุณ
ยายเชื่อว่าคุณยายโดนมิจฉาชีพหลอกแล้วแน่นอนนะคะไปฟังเสียงของ
ผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ เขาจะเอาห้าแสน แล้วยายเสียไปจักบาท ก็ไม่มีอยู่ในตัวไม่มีมีแต่เงินขายของสามสิบกว่าบาท เขาจะให้ยายพามาเบิกตังค์เหรอ แล้วตังค์ในบัญชียายมีเท่าไหร่ล่ะ
คือโชคดีมากที่เบิกแล้วแต่ว่าผู้จัดการเนี่ยห้ามเอาไว้ได้ทันนะคะ
ไม่งั้นเงินห้าแสนคุณยายในบัญชีนี้ไปหมดเลยนะคะ
ทางด้านนางสาวสุภานีเจริญศรีทรัพย์ผู้จัดการธนาคารธนชาติสาขาถนนอุดรดุษฎีก็บอกว่า
รู้จักกับคุณยายเนี่ยเพราะว่าอยู่บ้านใกล้กัน
รู้ดีว่ายายเป็นโสดอาศัยอยู่กับน้องสาวแค่สองคน
สั่งระงับการเบิกเงินทันทีแล้วก็รีบแจ้งตำรวจ
แต่ทางแก๊งต้มตุ๋นนี่เขาไหวตัวทันหลบหนีไปแล้ว
ด้านตำรวจภูธรเมืองอุดรธานีตอนนี้ก็เลยต้องเร่งแกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายแก๊งนี้มาดำเนินคดีได้อย่างแน่นอน
นี่แหละแก๊งมิจฉาชีพมักจะมีวิธีอย่างนี้ก็คือ
มีคนที่หนึ่งมีคนที่สองคือมีการพูดคุยกัน
แล้วก็เชื่อมโยงทำให้เราเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ
มีเรื่องมีราวคนแรกบอกว่าถูกรางวัลนะ
แต่ไปขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่าไม่มีบัตรประชาชน
ผู้ชายอีกคนก็แกล้งทำทีเหมือนกับว่าอยากจะซื้อ
อยากจะซื้อร่วมกับคุณยายงั้นเราหุ้นกันแล้วกันอย่างนี้

แล้วส่วนใหญ่เหยื่อก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มักจะอยู่บ้านคนเดียว

เพราะดีที่ว่าเหตุการณ์นี้คุณยายไม่ได้สูญเสียอะไรไป
จากว่ารู้จักกับเจ้าหน้าที่ธนาคารนั่นเองค่ะ